ไม่ได้มีประโยชน์ อันนี้มีประโยชน์น่าจะดูไว้เพราะว่าเขาบอกว่ารองเท้าที่ใส่ในการวิ่งนักกีฬาหลายคนทำสถิติเนี่ย
รองเท้าถือว่าสำคัญสแกนให้เหมาะกับรูปร่างสรีระของเท้าไม่พอ
นะครับรองเท้าที่พัฒนาทำให้วิ่งเร็วขึ้นก็มีไปติดตามเรื่องนี้นะครับจากคุณวรันธรครับ
นักวิ่งนะคะ นอกจากจุดประสงค์หลักเพื่อการออกกำลังกายแล้ว
เชื่อว่าหลายคนก็อยากจะทำเวลาให้ดีขึ้นด้วย
เพราะฉะนั้นปัจจุบันนะคะก็เลยมีการพัฒนาเทคโนโลยีของรองเท้า
เทคโนโลยีที่ว่าคือเทคโนโลยีโฟมพื้นรองเท้า
เป็นโฟมที่มีน้ำหนักเบามีความสามารถในการคืนตัวได้ดี
ทำให้นักวิ่งมีแรงดีดในการสปริงตัวก้าวต่อไปได้ง่ายขึ้น
เวลาวิ่งรองเท้าเนี่ยไม่ว่าคุณจะลงส้นเท้ากลางเท้าหรือปลายเท้า
การดีดตัวกลับจะต้องถูกดีดจากด้านหน้า
เพื่อที่จะสปรินต์ตัวรักษาระยะและความเร็วถัดไป
ทำให้การดีดกลับและรักษาความเร็วได้ดีขึ้น
ในการสปรินต์ตัวนะคะเพื่อรักษาระยะเวลาในการวิ่ง
เนื่องจากว่าถ้าการคืนตัวไม่ดีเนี่ยเวลานักกีฬาเหยียบลงไปในพื้นรองเท้า
มันจะจมนะคะ การที่คุณจะก้าวถัดไปเนี่ยมันต้องใช้การออกแรง

แต่ว่าเทคโนโลยีการคืนตัวกลับได้

รักษาพลังงานได้ดี ทำเวลาได้เร็วขึ้น
สามารถใช้ได้ทั้งการวิ่งระยะสั้น
ไปจนถึงวิ่งระยะยาวแบบมาราทอน
น่าจะตอบโจทย์ความต้องการของคนรักการวิ่งได้นะคะ

หนานุ่มและรับแรงกระแทกได้หลายทิศทาง
เพื่อให้สามารถใส่ออกกำลังกายในแบบอื่นได้ด้วย
ต้องการผลลัพธ์จากการออกกำลังกายแบบไหน

สอดคล้องกับเป้าหมายของตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน